แต่ถึงขั้นต้องฆ่าต้องแกล้งกันนะคะ
แล้วคนที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นเด็กอายุแค่สิบสามปีเองนะคะ

ส่วนอีกสองคนกำลังเร่งไล่ล่าตัวอยู่นะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกโสพลมงคลโสพลรัฐผู้กำกับการสพบังพลี
ก็ได้เล่าถึงความคืบหน้าในคดีน้องอาร์มที่ถูกกลุ่มวัยรุ่นปาก้อนหินใส่
ตกจากมอเตอร์ไซค์แล้วก็เสียชีวิตเมื่อคืนวันที่ แปด พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ
โดยบอกว่าจับผู้ก่อเหตุมาสองคนแล้วหลังจากที่ขอสารออกหมายจับไปทั้งหมดสี่คน
ซึ่งก็เป็นวัยรุ่นที่อยู่ในพื้นที่ระแวกเดียวกันกับน้องอาร์มนั่นแหละเพียงแต่อยู่คนละตำบลกันเฉย
เบื้องต้นสอบสวนผู้ต้องหาที่จับมาได้สองคนก็บอกว่า อยู่ในเหตุการณ์จริง
แล้วก็ไม่เคยรู้จักหรือมีเรื่องบาดหมางอะไรกับน้องอาร์มมาก่อนเลย
สาเหตุที่ลงมือก็เป็นเพราะว่ามองหน้ากันแล้วมันไม่พอใจ

แต่เขาบอกว่าสองคนที่จับมาได้เขาบอกนะว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์แต่เขาไม่ได้ทำ
อีกสองคนที่ยังจับไม่ได้นั่นแหละเป็นคนทำ
นี่เป็นภาพกล้องวงจรปิดจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
วงสีเขียวคือน้องอาร์มที่ร่วงลงมาจากมอเตอร์ไซค์นะคะ
นางศรีเพลบุญกุณะแม่ของน้องอาร์มบอกว่า
ในคืนเกิดเหตุเนี่ยน้องอาร์มมาขอแม่บอกขอไปบ้านเพื่อนได้ไหม
อยู่ใกล้กันนี่แหละห่างไปแค่สองกิโลเมตรเอง
แม่ก็ว่าเออมันก็ไม่ได้ไกลมากแม่เลยยอมให้ไป
จนกระทั่งเที่ยงคืนค่ะเพื่อนบ้านมาบอกแม่บอกว่า
ลูกถูกทำร้ายแล้วก็เสียชีวิตอยู่ที่โรงพยาบาล
ช็อกเลยนะแม่ก็ได้ไปคุยกับนายปาย
รุ่นพี่ที่เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ที่น้องอาร์มซ้อนมานี่แหละ
นายปายเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่า
คืนวันนั้นเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป
จะไปช่วยเพื่อนที่รถน้ำมันหมดอยู่แถวเทพารักษ์
ระหว่างทางไปเจอกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุค่ะ
ขนาดขี่สวนกันนะก็เจอกันมองหน้ากันแล้วคำเหม็นกัน
วัยรุ่นกลุ่มนั้นน่ะไม่พอใจ
นายปายบอกขอโทษแล้วเพราะไม่อยากมีเรื่อง
ก็ขอโทษไปแล้วก็ไปกลับรถ
แต่กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ค่ะไปยืนดักอยู่ที่เกาะกลางถนน
แล้วก็เครื่องก้อนหินใส่เลย
ตัวในปายมองเห็นไงก็ก้มหน้าหลบทัน
ก้อนหินก็เลยฟาดเข้าไปที่หน้าน้องอาร์มเต็ม
ทำให้น้องอาร์มเนี่ยหงายหลังหัวฟาดพื้นค่ะ
คุณแม่นะเปิดใจกับทีมข่าวเลยบอกว่า
สิ่งที่วัยรุ่นกลุ่มนี้ทำจะด้วยความคึกขนองหรืออะไรก็ตาม
มันคือสิ่งที่โหดร้ายที่สุดเกินกว่าที่แม่จะรับได้
แม่ไม่เคยคิดเลยว่าไก่แค่มองหน้ากัน
มันถึงขั้นต้องฆ่าต้องแกล้งกัน
ขอเถอะขอตำรวจช่วยจับคนร้ายให้ได้โดยเร็วได้ไหม
โหดร้ายมากเลยค่ะโหดร้ายมากที่สุดเลย
แม่รับไม่ได้ค่ะ แม่รับไม่ได้เพราะเห็นทำสภาพลูก
ทำกับแม่แบบมันทำแบบผิดมนุษย์มนาคนอื่นเขา
จิตใจทำด้วยอะไร แม่อยากถามเขา
อยากถามคนที่ฆ่าว่าเออทำไมต้องทำกับน้องถึงขนาดนี้

แค่มองหน้าก็ต้องฆ่าน้องจนตายเลย เบื้องต้นตำรวจตั้งข้อหาผู้ต้องหาทั้งสองคนนะคะที่จับมาได้เนี่ยคือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เสียชีวิตส่วนจะเข้าข่ายเจตนาฆ่าหรือเปล่าตอนนี้ยังไม่สามารถระบุได้เดี๋ยวต้องรอสอบปากคำอย่างละเอียด